ว่าถ้าคุณไม่ดูข่าวนี้จะเสียใจนะ
อย่ามางอนกันทีหลังนะว่าตามไม่ทันน่ะเออนะคะ
มีโมเมนต์ที่หาดูได้ยากของคู่รักวงการบันเทิงคุณผู้ชมค่ะ
คุณเวลาเขาอยู่ด้วยกันอะเสียงสองคุยกัน ไม่แล้วคุณกอดรักทำไมฟังไม่รู้เรื่องเลย เสียงสองเสียงสามไง เอาแจ็คลีนทำหน้าแบ๊วๆสิเวลาเธออยู่กับแฟนเธอทำไง ไม่แต่ต้องทำหน้าแบบว่า
ไม่ได้ละไม่ได้ละจะดูเป็น ปยอ ค่ะ อืม เออนะไปดูของจริงดี กว่าคุณผู้ชมค่ะขอเริ่มที่นางเอกดังก็แล้วกันคิมเบอร์รี่ค่ะ ว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงของเราเนี่ยแหละที่บอกเลยว่าก่อนแต่งหรือว่าเตรียมจะแต่งเนี่ยความหวานอุ้ยคู่หมากคิมไม่ลดน้อยลงเลยจ้ะมิหนำซ้ำบางทีหวาน จ้ะ
กว่าเก่าอีกว่ากันด้วยเรื่องของความมุ้งมิ้งของคู่รักนะคะมักจะมี
เสียงแบบสองโทนเสียงที่ใช้พูดคุยเวลาอ้อนแฟนอยู่ด้วยกันสองคน
ลองมาฟังสาวขี้อ้อนอย่างสาวคิมนะ
ว่าเสียงสองเนี่ยเวลาคุยกับพี่หมากเนี่ยเป็นยังไง
แล้วพี่หมากเขามีเวอร์ชั่นแบบเสียงสองใส่น้องคิมหรือเปล่า

ไม่แบบ อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้อย่างนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคิมมากกว่า ใช่ค่ะเพราะเสียงเราเล็กอยู่แล้วด้วย ใช่เสียงเขาน่ารักด้วย อืม เขาไม่ได้ทำจากเสียงเขาเล็กอยู่แล้ว อ้าวไปต่อกันที่คู่รักอีกหนึ่งคู่ค่ะ คู่นี้หวานไม่แพ้

และกำลังเหอะลูกสาวสองคนน่ารัก
มากพ่อพ่อเลยโชว์ skill นะคะเสียงคุยสองคุยเสียงสองนะคะ
กับลูกแทนน่ารักสุดไปเลยค่ะ

มันต้องเค้นจากตรงทรงอกก่อน

กินข้าวยังคะ

ไม่ก็ช่วงแบบว่า

เดี๋ยวนี้จะเป็นมากเลยแล้วไม่รู้ตัวด้วย
เพราะว่าแบบจะรู้สึกว่ามันน่ารักอย่างนี้ทำไมมัน เออดูดูดูเลยแก้มมันน่าหยิกเงี้ยแล้วก็คือเงี้ยมันไปเอง ตรงนี้อุ่นไหม
ลูกของน้องเอ็นดู ความลูกสาวนะคุณผู้ชม